จำได้ใช่ไหมที่พี่เบิร์ตเล่าให้ฟังเมื่อวานที่รปภสองคนทะเลาะกัน
แล้วโอ้โหถึงขั้นเอามีดแทงกันเลยนะใช่
ที่หน้าหอพักที่มเทคโนราชมงคลธัญบุรีครับ
ตำรวจทำงานรวดเร็วนะครับล่าสุดจับกลุ่มคนที่เป็นมือมีดได้แล้วนะฮะ
แต่จะให้ดูวงจรปิดตอนที่นี่มีปัญหากัน ฝั่งคนซ้ายเนี่ยนะคือผู้เสียชีวิตนะ
เหลืองนั่นนะ เห็นบอกว่าเขานั่นแหละ มีไม้ไปก่อน
ฮะ อ่า แต่ฝั่งคนแทงมีมีดฮะ แทงสวนกลับไป อุ้ยอุ้ย
นายสุรชัยซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตก็เลยทีแรกเหมือนจะไม่เป็นอะไรนะ
ครับเหมือนจะไปขอความช่วยเหลือสักพักพอลงมาจากบันไดตรงเนี้ย
ตรงนี้เลยนะเขาก็ฟุบลงไปนั่งแล้วก็เสียชีวิตครับ
ส่วนคนที่เป็นมือมีดครับชื่อว่าแดงหรือว่านายสมหวังธงชัย
อายุห้าสิบสองปีเป็นอดีตรอปภ ก็เป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเลยคุณผู้ชม
หลังจากเขาใช้มีดแทงนายสุรชัยซึ่งเป็นรุ่นพี่รปภอายุหกสิบสองปีจนเสียชีวิตครับ
เหตุการณ์มันเกิดหน้าหอพักอาจารย์คณะเทคโนการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
นายสมนายสมหวังหรือว่าแดงคนก่อเหตุเนี่ยนะก็รับสารภาพเลยว่าเขานั่นแหละแทงพี่สุรชัยเพื่อนร่วมอาชีพจริง
ปรากฏเขาบอกมันไม่ใช่เรื่องกุญแจสิ
นายสมหวังบอกว่าที่ตนแทงอีกฝ่ายเนี่ยนะ
เพราะว่าถูก

ผู้ตายก็ตะโกนไล่เขาบอกให้ให้ออกไปจากตรงนั้น

เหมือนจะเรียกว่าเรียกผู้ตายว่าตานะ
จากนั้นเนี่ยผู้ตายก็ถือมีดออกมาไล่เขา
แถมตะโกนด่าลามปลาไปถึงพ่อเลยนะ

ด่าพ่อผมทำไมมาขอโทษผมเลย

เขาก็นึกว่าเรื่องจบแล้วไม่มีอะไรละ

ผู้ตายกลับเดินมาตามวงจรปิดที่เราเปิดให้ดูเลย

เขาเลยต้องใช้มีดที่พกมาฟันสวนไปสองครั้ง
จังหวะแทงเข้าทีหนึ่งที่หน้าอกครับ

ส่วนตัวเขาเองขับรถหนีครับ
ไปอาศัยวัดนอนเอาในจังหวัดนครนายกนะ

คงมาเล่าให้ฟังไม่ได้นะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริง
แต่ว่าพอไปตรวจสอบประวัติของนายสมหวังคนก่อเหตุ
ปรากฏว่า มีประวัติติดคุกครับ เป็นไงคะ

ตอนนั้นโดนข้อหามีกัญชาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
แล้วก็มีอาวุธสงครามไว้ในครอบครองอีกสามกระบอกครับ

หลังพ้นโทษออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วปีหกสี่นะ
เขาก็มาทำงานเป็นรอปภที่นี่แหละ
แต่หลังถูกไล่ออกได้วันเดียวก็มามีเรื่องกับรุ่นพี่ก็คือผู้ตาย
แล้วก็มาก่อเหตุแทงนายสุรชัยจนเสียชีวิตครับ
เดี๋ยวเที่ยงวันนี้ตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไปนะครับ